อันนี้เดิมเนี่ยเขามีราหูเนี่ยเล็งชะตาหรือเล็งอาทิตย์
กำเนิดบุคคลผู้มีราหูเล็งอาทิตย์กำเนิดจะต้อง หนึ่งดวงกินสามี
หรือกินภรรยาถ้าเป็นผู้ชาย ดวงจะต้องได้พ่อม่ายแม่ม่าย สำหรับ
ผู้หญิงผู้ชายสับสับเปลี่ยนกันไปนะดวงจะต้องเป็นคนที่ มี
คู่แล้วพัดพรากมีความรักแล้วจากลา คบคบไม่เป็นไรพอรัก
ผูกพันมากขึ้นมากขึ้นจากลาหายไปแบบฉับพลัน ดวงชะตานี้เป็น
ดวงชะตาที่คู่ก็จะรักมากถึงจะมากรัก รับผิดชอบ มันเป็น
ใครได้มาใกล้ชิดแนบสนิทเสน่หาก็จะอยากเลี้ยงดูอุ้มชู
เกื้อกูลต่อกันมาและต่อกันไปเนี่ยเรื่องแปลกนะจนกว่าจะตายจากกันไป
ราหูเล็งชะตากำเนิดคือราหูเล็งลักษณะราศีเกิดราหูเล็งอาทิตย์
มันมักจะเป็นดวงกินสามีหรือภรรยาสำหรับดวงชะตานั้นเป็นชายหรือหญิง
ตายจากแบบปุบปับฉับพลัน มันไม่ใช่แปลว่า
ชาติพบที่ผ่านมาผ่านมาเนี่ยเคยไปภาคผัวภาคเมียภาคลูก
แม่ภาคพ่อนกอยู่ในรังไปเอามาไปขโมยไข่มา กรรมนำเวียนมาเกิด
ในชาตินี้จึงทำให้ต้องสูญเสียคนที่รักแบบฉับพลันฉับพลันจึงทำให้ว่า รู้เอาไว้นะ นกมัน
กันเข้าใจไหม เคยทำจริง ก็เด็กก็อยู่กับพี่ชายเป็นลูกหลงมาฮะ
ก็ไม่มีเพื่อนเล่นก็ไปเล่นยิงนกยิงหนูกับกับพี่ชายค่ะ
ก็ใช้ใช้นิสัยแบบผู้ชาย

ว่าที่สามีกำลังจะเป็น สามี กำลังจะ แต่งงาน

แต่ว่าเราก็ เราก็ วิตกแหละเพราะว่า

เพราะว่าเราจะตายตามเขาก็ไม่ใช่

เข้ามาในโรของการทำงาน

แล้วก็ตอนนั้นตอนนั้นถ่ายถ่ายถ่ายจักรยานสีแดง

แต่อีกไม่นานมา พ่อก็เสีย
แต่พ่อเสียวันเดียวกับเขาเลยค่ะอาจารย์

ผ่านวิกฤตรับมือกับวิกฤตตอนนั้นยังไง
น่าก็ทำยังไงหนูก็ไปเที่ยว
ทำงานเสร็จหนูก็ไปเที่ยวหนูก็ไม่มองใครเลยเที่ยว

ไม่เปิดให้ใครพี่เพราะว่ามันมันใจมัน

ก็ทำงานเสร็จก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่
ใช้ใช้เนี่ยอบายมุขต่างเนี่ยที่ เต็มที่ ใช้ชีวิตแบบเต็มที่เลย
ที่มาของคำว่าแชมเปญเอ็กซ์มาได้ยังไง
ก็นี่ไงดื่มไง

โอ้ลุมบ้าแซมบ้าอะไรอะไรที่บ้าๆนะนาง
นางจะหัวฟูแล้วก็มีแก้วอันหนึ่งนางถือนางจะเต้นนางจะร้องอยู่
หนูเคยอยู่กับนางสามวันสามคืนเลยล่ะ

ล็อกประตูไม่ให้ออกจากบ้าน

ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมถึงใช้ชีวิตแบบนั้น
ก็สนุกอยู่กับเพื่อนแล้วก็เห็นให้เขาเมาแล้วเราก็สนุก
แกล้งเขาแล้วก็กลับบ้านไม่ได้มันก็สนุก
แต่ชีวิตนี้ก็น้อยนักแต่ก็สำคัญนัก
กับแฟนคนที่สองในที่สุดก็เปิดใจ

คบกันนานแค่ไหน สี่ปี สี่ปีค่ะพอปีที่สี่ก็เริ่มจะเยอะแยะเริ่มจะยัง
แล้วว่าต้องมาดูแม่อีกแล้วเหรอต้องพ่ออีกแล้วในร้านนี้ทำไงดีว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าเราก็ไม่เคยไม่เคยทิ้งภาระนั้น

ขณะไม่มีงานก็ยังมีเข้ามาเนี่ยค่า
ค่าโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งเก้าหมื่นแสนสามแสน

ใช่ต้องจ่ายทุกอาทิตย์อยู่ห้องอยู่ห้องพิเศษไงใช่ไหม
ห้องพิเศษก็คือเจ็ดแปดพันก็ต้องจ่ายเด้เออเด้ว่ะ

ดูแลคุณแม่มาจนท่าน
ปี สิ้นลม หนูยังทำงานอยู่ไหมตอนคุณแม่เสีย ใช่

แต่ว่าพอถึงเวลาที่จะจ่ายเนี่ยแสนหนึ่งเก้าหมื่น
มันก็มีมันก็มีให้พอดีอะมีพอดี

แล้วอยู่วันหนึ่งก็ไปเห็นหนูในวงการเลยไปทำอะไร
ก็พอแม่เสียแล้วก็หนูก็ หนูก็ไม่อยากออกไปเที่ยว
รักครั้งล่าสุดปัจจุบันนี้กับพี่แวร์
กับพี่แวน ใช่พี่แวนก็ ก็พยายามพยายามพี่น่าสงสารมาก นักบิน

ก็หนูก็คือเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเนอะ
ตกลงแล้วเราเป็นคนจัดการจีบเขาเหรอ?
ไม่ใช่เขาจีบเราสิอาจารย์ ไม่ใช่พูดผิด อะ เอาเขาก็เป็นเมียเราเนี่ย แต่เอาจริงๆแหละ
คนนี้มาเนี่ยก็มีข่าวอีกว่าคุณไปแย่งสามีชาวบ้านหรือไปแย่ง จะแย่งได้ยังไงเขา
พี่แวนอายุเท่าไหร่พี่แวนตอนนี้หกสิบสองใช่ไหมตอนคบกันพี่แวนน่าจะ

แก่กว่าอายุสิบหกปีเหมือนกันกับคนแรกเลย
หนูบอกคนแรกนะบอกว่าเนี่ยที่รักถ้าเธอทิ้งฉันไปถ้าเธอรักฉันมากเธอทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้เธอต้องหาคนที่ดีมาให้ฉัน ถ้าคนคน
ถ้าหึงตายไปแล้วนะเธอหาคนไม่ดีให้ฉันฉันยังโทษเธออยู่วันยังค่ำ

ไม่แช่งไม่ใช่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เนี่ย อืม
แล้วก็ได้เหมือนกับแฟนคนแรกเลย
แต่พี่แวนแก่แล้วเนาะแต่แกก็แกก็ไม่รวยเหมือนคนแรกแกก็คงหมดฤทธิ์ไปบ้างใช่ป่ะ คือมาเจอฉันเนี่ย

แล้วเขามาเขามาเจอกันไปเจอที่โนโวเทลอย่างเงี้ยค่ะเขาแนะนำอย่างพี่แหม่มแนะนำให้ก็คุยคุยดีคุยไปคุยไปอะขอเบอร์เออดูแล้วน่าจะให้เบอร์คนปกติไม่
ให้เบอร์ใครไงนี่ก็เป็นผู้ใหญ่เออได้ให้แต่มันอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เรานะมันจะสาน
ต่อยังไงมาก็ให้ไปสิก็รับมั่งไม่รับมั่งคุยมั่งเราก็ดื่มอย่างเดียวเราก็ไม่สน จนวันที่ขอแต่งงานเขาขอยังไง
พี่แวนบินมาเนี่ยวันนั้นไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์

วันนั้นคุณอาอยากจะไปเยี่ยมหนูแต่ไปเยี่ยมขึ้นไปไม่ถึงเพราะว่าคุณอาเหนื่อย

พอหนูจะออกจากโรงพยาบาลหนูก็มาเยี่ยมคุณอาชั้นข้างล่าง
แล้วก็แม่ปุ๊บอกว่าแชมเปญ
แม่อยากจะให้หนูพิจารณาพี่คนนี้ไว้หน่อยนะเขาเป็นคนดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูบอก
หนูก็ว่าเขาเป็นคนดีแต่ว่าหนูยังยังไว้ก่อนนะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
จนพอตัดสินเกือบจะสองปีก็ ออกเดทว่าจะไปพาไปสมุย

ไม่ตกไม่ตกใจเพราะว่าต้องรับได้
หนูจะมีทั้งผู้ชายมาจีบในแบบฝรั่งสี่ห้าคน

เป็นสิบ เป็นสิบกับยี่สิบสามสิบคนนะ
นี่เขาชวนไปเที่ยวหรือจะไปถล่มเขา ฉันเป็นพี่แวนฉันหนีตั้งแต่วันนั้นแล้ว ก็ไม่รู้แต่ว่าเราไม่ได้
ให้กับเขาเราไม่ใช่เราจ่ายเองเราจ่ายเองกับเพื่อนเราเลี้ยงเพื่อนพี่แอนก็จ่าย แต่แต่แกก็ จ่าย ใช่จริง ใช่พาไปซอยบางลาซอยพี่แดง โอ้โหน่า กลัวผู้หญิงโอ้โห นี่ยิงนะยิงนะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โห
แตงโม ก็มีกระเทย บาร์เทนเดอร์ใช่ไหม
ติ๊บติ๊บติ๊บพี่ติ๊บ หมดตัวเลย แต่พี่แวนเขารักจริง พี่แวน พี่แวนก็ ไม่อึ้งแกก็ไม่รู้ อึ้งไม่อึ้งก็ ไม่สนกันต่างพ่อกับโรงแรมต่างคนต่างเข้าห้องใครห้องมันเด้ หมดตัวเลย แล้วแกกลับไปอึ้งอยู่ไหม แกแปลกนะเออ อืม เออ อ้าวแล้วไม่ไปดูแลเขาเหรอ ก็ดูแลพี่เจอกันนะกับเราก็เข้าห้องเราเด้ แล้วพี่แล้วชนะใจหนูได้ยังไงพี่แวน ชนะใจหนูได้ไงก็ สุดท้ายก็บอกว่าเนี่ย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
แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะก็หัวซุกหัว

แหนมเนือง มีผักย่าเต็มเลย

เอาพี่แวนออกไปเอาคงไปเอาจานเลยน้ำจุ้งจิ้มมาใส่เนี่ยแล้วก็มีมีมีเจ้าหน้าที่ประมาณสอง

นั่งตัวอ้าวมาใครเนี่ย

แต่ก็เสียงแข็งใส่เขาเพราะจำไม่รู้ไง
มาทำไมคะหาใครเนี่ยมาผิดบ้านหรือเปล่า
พี่แวมาหนูนี่ไง

เอาเอาเลยเหรออายเหมือนกัน

เราเอาก็เอา ก็เจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วอะ เลยจดทะเบียนสมรสทั้งหมดทั้งหมดที่นั่งคือเจ้าหน้าที่จากจากทะเบียนจากเขต
ทำยังไงอะแล้วก็เขา ไม่ได้รักพี่
นะเกรงใจเจ้าหน้าที่เขา

คือเรารักอยู่แต่เราจะบอกพี่จะแต่งงาน

เราก็ต้องว่าอ๋อมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้

คุณนี่โอ้

คนนี้คือใช่
คนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือยัง
แต่เจ็ดปีที่ผ่านมาคุณต่อสู้มาอย่างหนึ่ง

คนเราทุกวันนี้มองเห็นข้อบกพร่อง
หรือความตกตกต่ำของแต่ละคนเนี่ย

ซึ่งสังคมทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้

แล้วก็อยากอยากจะเอาแต่ได้
แต่ว่าไม่รู้จักให้คนอื่น